ว่ามันเป็นใครข้างหลังเรานี่แหละ

มันสุ่มโทรไปหาเขาว่าเขาเป็นหนี้อย่างนั้น
เป็นนี้อย่างนู้นอย่างนี้อ้างไปทั่ว

เห็นแต่ในทีวีไม่คิดว่าเจอกับตัว
เล่นกับสาวใต้ด่ากับไฟแลบเลยฮะ
เนี่ยค่ะเบอร์นี้นะ เดี๋ยวอัด อัดเลยอัดเลยอัดเสียงเลยนะ

เลย อัดเร็วค่ะ อัดเสียงยังครับ
ใช่ไหม
อีซ้อนอีช้างอีละ
แม่แม่แม่เดี๋ยวค่ะ มึงอะ มาแม่มา
อีบ้าละอีผู้ชายนะ
เบอร์นี้แหละโทรมาหาว่าฉันน่ะนะ
ไปคำประกันนะคนเชื่อโซ่วานี่
ตึกเราวันนี้ฉันไม่รู้จักนะว่าโซ่นี่นะ

พี่น้องเจ้านี่หรือว่าหมู่เจ็ดเกฉันอยู่เนี่ยนะ
ไม่มีคนเชื่อเสาวานีสักคนเลย เป็นอะไร

อายุยี่สิบเก้าปีเลย

อายุยี่สิบเก้าอย่ามาเรียกว่าป้านะโกรธ

ไฟแลบคือถ้าไม่เซ็นเซอร์นะคุณผู้ชมเต็ม
ต่างฝ่ายต่างด่ากันต้องขอต้องขออภัย

เขาก็ด่ากลับมาคอร์เซ็นเตอร์เป็นผู้ชาย
ลักษณะของคอร์เซ็นเตอร์คนนี้เหมือนเป็นคนใต้

แต่โทรมาเจอผู้หญิงคนนี้ก็คนใต้เหมือนกัน
แหมมาหาว่าไปค้ำประกันให้คนชื่อสวนีสวนีไหน

มาหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้จะหลอกลวงให้เขาโอนเงินให้
สุดท้ายก็อัดคลิปแล้วก็เอามาฟ้องชาวโซเชียล
คุณผู้ชมขออนุญาตต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าเขาด่ากันเยอะแล้วก็แรงมากเลย
คือคลิปนี้ถูกเพชรไว้ในเพจหนังตะลุงน้องเดียวแฟนคลับ
สุดท้ายนี่ระวังเอาไว้คุณผู้ชมเบอร์เห็นแล้วเบอร์แบบนี้
พักนี้เบอร์แปลกโทรไปหาเยอะ
นะฮะระวังจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะฮะ
เต็มไปหมด อยู่ไหนกัน มี ตำรวจไซเบอร์ อะไรนะฮะมีด้วยเหรอฮะ ยังมีใช่ไหมยังมีสิยังมี
ตำรวจไซเบอร์แล้วก็อะไรนะกระทรวง ดี อี เอส
ทำไมเอาเบอร์เราไปโทรแบบนี้กันเยอะแยะมาก